คุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์สลดเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะคะ
ทางตำรวจสพคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีได้รับแจ้งค่ะ
ว่ามีผู้หญิงคนนึงเหมือนกับหมดสติ
แล้วก็กู้ภัยต้องช่วยกันปั๊มหัวใจแบบนี้ค่ะ
ปั๊มหัวใจอยู่เป็นครึ่งชั่วโมงแต่สุดท้ายเธอเสียชีวิตนะคะ
เสียชีวิตอยู่ในปั๊มน้ำมันเอสโซค่ะ
ก่อนถึงศูนย์การค้าฟิลเจอร์พาร์ครังสิต
ที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
แล้วก็ข้างร่างของผู้เสียชีวิตลูกสาวนั่งร้องไห้อยู่ใกล้ด้วย
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านางเผือดภาคเพียรอายุหกสิบแปดค่ะ
เป็นชาวจังหวัดพระนครศรียุธยานะคะ
ลูกสาวที่นั่งร้องไห้อยู่ใกล้ศพ
ชื่อว่านางสาวจิราภาภาคเพียรอายุสามสิบเจ็ดปี
คือมันน่าสลดตรงที่ว่า
ตัวลูกสาวอะค่ะนางสาวจิราภาบอกว่า
จริงแล้วก่อนที่แม่จะหมดสติ
แล้วก็ต้องปั๊มหัวใจจนเสียชีวิตเนี่ยนะ
ลูกชายของแม่ก็คือพี่ชายของเธอเนี่ย
เสียชีวิตแล้ว เสียชีวิตอยู่ที่เมืองทองธานี อืม
แต่เธอไม่กล้าบอกแม่
กลัวแม่จะช็อกกลัวแม่จะเสียใจ
ก็เลยบอกว่าแม่เดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยวไปเยี่ยมพี่ชายกันหน่อย
ก็นัดแม่ให้ไปเจอกันแต่ยังไม่ทันได้เจออะ
แม่มาช็อกหมดสติหัวใจหยุดเต้นแล้วก็เสียชีวิตไปแบบ นี้ค่ะ ยังไม่ได้แจ้งข่าว อืม แต่ ว่าแล้ว คุณแม่ ขึ้นรถ ไหซึ่ง ก็ยังไม่ได้แจ้งข่าวอะไร
ในรถตู้เลย เนี่ยค่ะเธอก็เลยบอกว่าโอ้โหนี่เธอต้องสูญเสียทั้งพี่ชาย
สูญเสียทั้งคุณแม่ด้วยนะคะ
คือเธอนัดแม่ให้ออกมาจากหมู่บ้านแม่ก็นั่งรถตู้ประจำทางจากหมู่บ้านนะคะ
ก็จะมาเจอกันเธอก็โทรศัพท์หาแม่
สุดท้ายเนี่ยคนที่อยู่ในรถตู้ก็บอกว่าเนี่ยแม่ต้องให้กู้ชีพกู้ภัยมาปั๊มหัวใจ
เพราะว่าช็อกไปหมดสติแล้วก็สุดท้ายเสียชีวิตนะคะ
ช่วงค่ะ วันเดียวกันเลยค่ะคือวันเดียวกันเลยใช่ไหม
คือพี่ชายเธอเนี่ยเสียชีวิตประมาณสักหกโมงเย็น
แล้วก็เธอนัดแม่มาแม่มาเสียชีวิตประมาณเกือบเกือบสามทุ่ม
โอ้โห ห่างกันแค่ไม่กี่ชั่วโมงอะ
ช่วงบ่ายวันนี้นะคะนางสาวจิราภาแล้วก็พี่ชายอีกคนนึงนะคะ
รวมถึงญาติญาติก็ติดต่อขอรับศพนางเผือด
และพี่ชายที่เสียชีวิตไปก่อนหน้าแม่ไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยค่ะ
นิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
โอ้โหครอบครัวเศร้าใจมากนะคะ
สูญเสียสองคนไปในเวลาที่ไล่เลี่ยกันเลยอะ
นางสาวจิรภาบอกว่าคือเมื่อวานนี้เนี่ย
โทรศัพท์ไปบอกแม่ว่าพี่ชายป่วยไม่กล้าบอกว่าพี่ชายเสียชีวิตแล้ว
ก็นัดมาเจอกันบอกว่าเดี๋ยวจะไปเยี่ยมพี่ชายด้วยกัน
ระหว่างทางเนี่ยเธอโทรศัพท์ถามแม่นะคะ
ถึงไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว คนขับรถตู้รับสายแทน เจ้าเจ้าหน้าที่ของคณะ
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าแม่ช็อกหมดสติในรถตู้
ปั๊มหัวใจแต่สุดท้ายก็ยื้อชีวิตไม่ได้

คือลูกสาวบอกว่าแม่ก็มีโรคประจำตัวแล้วค่ะ
เป็นเบาหวานแล้วก็เป็นความดันด้วย

ตัวนางสาวจิราภาลูกสาวเนี่ยก็บอกว่าเสียใจมากนะคะ
พี่ชายมาเสียชีวิตช่วงเย็นวันเดียวกัน
ค่ำแม่ก็มาเสียชีวิตไปอีกคนนึง
พอเราไปถึงรถมันติดมากก็นั่งมอเตอร์ไซค์ไปใช่ไหม
ข้ามสะพานลอยข้ามสะพานลอยมาที่ปั๊มเนี่ย เขาปั๊มกันอะนานมากนานจนแบบแล้วน้องคนนั้นก็บอกว่าไม่ขึ้นไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เราก็บอกว่าช่วยช่วยแบบเยอะเราก็เราไม่รู้อะเนาะเราก็บอกว่าพี่ช่วยแบบเยอะให้ขึ้น
ให้ขึ้นขึ้นยังไงก็ได้ขึ้นเถอะอะไรอย่างนี้

ก็เยอะถือว่าเยอะนะก็คือ

หลวงพ่อต่างให้ช่วยแล้วก็
เนี่ยแม่เสียแม่ก็ยังไม่รู้ว่าลูกเขาตายนะ
ไม่ไม่เคยคิดไม่เคยคิดเลยคิดว่า
พี่ชายเสียมันก็เสียใจพอทนแล้วป่ะ
ไปแบบคู่แล้วก็วันเดียวกันอะไรอย่างนี้
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปคุยกับ
คนเห็นเหตุการณ์ที่เขาอยู่ในปั๊มน้ำมันน่ะนะคะ
นางสาวรุ้งลาวานเนธโสภา
เธอก็เล่าให้ฟังว่ารถตู้ขับเข้ามาจอด
แล้วก็เห็นคนขับรถตู้นำนางเผือดมานอนราบอยู่ที่พื้นค่ะ
ตอนนั้นก็นิ่งไปแล้วนะคะดูเหมือนไม่ได้สติ
ตอนแรกคิดว่านางเผือดแค่เป็นลมก็เลยเอายาดมไปให้
แล้วก็เอากระดาษไปพัดให้ด้วยค่ะ

สักพักหนึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึงนะคะ
ก็ปั๊มหัวใจแบบนี้ค่ะปั๊มอยู่นานนะคะ
คนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าปั๊มอยู่เกือบเกือบครึ่งชั่วโมงอะ
ชีพจรของนางเผือดก็อ่อนลงเรื่อยๆและสุดท้ายก็เสียชีวิตค่ะ
ก็เรียกชื่อป้าป้าป้าก็เรียกก็ไม่ไม่มีอะไรตอบรับมา ก็ภาวนาว่าขอให้ป้า มีสติแบบ กระดิกนิ้วกระดิกตัว
ก็ยังดีอะค่ะ ตอนนั้นลูกสาวเขามาหรือยัง พอลูกสาวเขามาแล้วเห็นว่าแม่ตัวเองเป็นยังไงบ้างช่วยเล่าเหตุการณ์ตรงนั้นให้ฟังหน่อย ยังค่ะ เขาก็ตกใจเขาก็พี่ผู้หญิงเขาก็บอกว่าช่วยแม่หนูด้วยช่วยด้วยเขาก็ร้อง
พอรถกู้ชีพมาเสร็จเขาก็ช่วยกันปั๊มหัวใจช่วยอะไร
ก็สุดท้ายเห็นเขาคุยกับลูกสาวว่าแกน่าจะไม่รอด

เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะญาติก็ได้นำร่างของ
แม่และลูกชายไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดพระขาวอำเภอบางบาน
จังหวัดพระนครศรียุธยานะคะ
ก็มีพิธีรดน้ำศพญาติพี่น้องคนใกล้ชิดก็มาร่วมงาน
จะมีการชาปนกิจในวันจันทร์หน้านะคะครับเนี่ยค่ะ